ข่าวต่อไปก็ดีต่อใจเหมือนกันคุณผู้ชม
จะพาไปดูโมเมนต์น่ารักอบอุ่นของคู่นี้กันบ้างค่ะ
คุณบีมกวีแล้วก็ภรรยาสาว

เขาบอกว่าบ้านนี้เนี่ยมีโมเมนต์ที่สุดสวีท

เป็นลูกแฝดน้องทีน้องพี
นี่คือดิฉันโดนตกดิฉันดูทุกวัน
นี่คือความชุ่มชื่นหัวใจของดิฉันเลยนะคะ

เขาบอกว่าเขาเรียกว่ายกครอบครัว

แต่ละภาพน่ารักจริงคุณผู้ชมดูเขาใส่เสื้อทีมกันด้วยนะ
อบอุ่นจริงแล้วงานนี้ขอให้โฟกัสที่ลูกชายทั้งสองคน
เพราะว่าเป็นซุปตาฝาแฝดเรียกว่าออร่าหล่อได้พ่อมาเลย
น่ารักมากแล้วดูเขาสู้กล้องนะคะคุณค่ะ
สองคนพี่น้องน่ะน่ารักมากจริงไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่เลยครับ
ไปดูคุณแม่กันบ้างสาวออยค่ะเขาก็ถือโอกาสเอาภาพจากแฟชั่นเซตนี้แหละ
มาโพสต์แต่ว่าเป็นมุมสวีทสวีทกับคุณพ่อบีมบ้าง
เนื่องจากว่าเป็นวันครบรอบแต่งงานหกปีไง
แล้วเธอเขียนแคปชั่นโอ้โหหวานฉ่ำ

บอกอย่างนี้ วันนี้เมื่อหกปีที่แล้วนอนน้อยมากตื่นเช้าสุด
ผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะให้งานครั้งเดียวในชีวิตสมบูรณ์ที่สุด
แล้ววันนั้นก็สมบูรณ์ไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่เธอนะ
เรารู้ว่าเธอจะทำให้เราเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้
ขอบคุณสำหรับทุกวันตลอด สิบแปด ปี
เราจะอยู่ด้วยกันไปทุกปีจนนับไม่ถ้วนเลยนะ Always beside you my best hubby โอ้โ ห โอ้ยเป็น best hubby ด้วยนะคุณสามีที่ดีที่สุด เลยอะ อื ม ฉันจะอยู่ข้าง เธออย่างดีที่สุดคุณอื มเออ
ก็เป็นหนึ่งหนุ่มในฝันของสาวๆหลายๆคนแล้วพอ มา ค่ะ
เป็นคุณพ่อแบบนี้เป็นสามีแบบนี้ก็น่ารักจริง
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆจริงๆนะฮะ